ดูเรื่องของศึกวัยรุ่นสองฝ่ายกันคุณผู้ชมค่ะ
คราวนี้ยิงกันไล่ยิงกันกลางถนนย่านฮาไทยราช
แล้วก็มีคนสองคนเป็นเด็กอายุสิบสี่ปีถูกยิงได้รับบาดเจ็บค่ะ
คุณผู้ชมถ้าดูไปจนสุดทางตามรถของผู้บาดเจ็บไปเนี่ย
คือจะเห็นเขาล้มลงเลยนะคะเพราะว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็น
ถนนก็พลุกพลาดนะคะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางสัญจรนะคะ
ย่านฮาทายราชใกล้กับซอยฮาทายราชสามสิบเก้าตรงคลองสำวานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเย็นเย็นกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ทำร้ายอีกฝ่ายนึงค่ะ
แล้วเนี่ยชักปืนออกมายิงใส่อีกคันนึงก็ถูกยิงค่ะ
ได้รับบาดเจ็บร่วงลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนท้ายกันมา
สองคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเอง
ถูกยิงที่ศีรษะค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะเจ็บสาหัสเลย
วันนี้นะคะก็ปรากฏว่าเอ่อตำรวจสนนิมิตรใหม่เนี่ย
คุมตัวเยาวชนที่ร่วมก่อเหตุไปขออำนาจศาลเยาวชนและครอบครัวกลางสาขามีนบุรี
ฝากขังในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานตอนเย็นเย็น
ปรากฏพอตกกลางคืนผู้ปกครองก็พาผู้ก่อเหตุห้าคนเข้ามามอบตัว
ก็เป็นเยาวชนอีกเหมือนกันคุณผู้ชมภูมิกับสนนิมิตรใหม่บอกว่า
หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงค่ะอายุสิบเก้าปี
รู้เห็นเรื่องปืนและการทะเลาะกันของทั้งสองกลุ่มส่วนอีกสี่คนเป็นเยาวชน
อายุสิบสี่และสิบห้าปีประมาณนี้นะคะซึ่ง ไล่ที่มาที่ไปเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าจริงแล้วสองคนที่บาดเจ็บเนี่ย
คือไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกับเขาเลยเป็นกลุ่มเพื่อนเท่านั้นเอง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือกลุ่มผู้ก่อเหตุกับกลุ่มเพื่อนของคนเจ็บเนี่ย
ฝั่งผู้ก่อเหตุมีประมาณสิบคน
ผู้บาดเจ็บสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยตามมาทีหลังไม่รู้ว่ามีเรื่องกัน
รถของเพื่อนซ้อนสามพอเจอแบบนี้ก็หนีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์หนีทางกลุ่มผู้ก่อเหตุพอเห็นขี่มอเตอร์ไซค์หนีเอ้าก็คิดว่าเป็นพวกเดียวกัน ไล่ยิงแล้วก็เนี่ยค่ะได้รับบาดเจ็บไปสองคน
ส่วนเรื่องปืนเนี่ยค่ะหญิงอายุสิบเก้าปีคนนึงซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต
แล้วเอาไปเก็บไว้ที่บ้านโอ้โหนี่นักเรียนนะคะคุณผู้ชม อืม
นี่คือภาพนักเรียนนะคะ เห็นแล้วมันสลดใจมากจริงๆนะคะ มันไม่เข้ากันเลยนะ
ปืนเนี่ยคือมีผู้หญิงอายุสิบเก้าปีซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต
เก็บเอาไว้ที่บ้านซึ่งคนที่เป็นมือยิงมือปืนเนี่ย
ก็คืออยู่บ้านเดียวกันแล้วไปหยิบมา
ก็เรื่องนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างสถาบันนะคะ
ไปไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอีกอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นเหมือนกลุ่มนักเรียนที่มีทะเลาะกันทางโซเชียล ครับผมก็ทะเลาะกันเหมือนเด็กๆนะเพราะยังอายุน้อยอยู่ นะครับสิบสี่ สิบห้าก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันโซเชียลแล้วแล้วทำไมเขาถึงมา อ๋อ ก็นัดกัน อ่านัดกันมาชกต่อยอะไรกันอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
แล้วก็สะท้อนใจให้เห็นว่าทำไมปืนถึงหาง่าย
ทำไมเด็กนักเรียนถึงสามารถหาซื้อปืนมาเก็บเอาไว้ที่บ้านได้แบบนี้
ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนตอนนี้ยังอาการสาหัสนะคะ
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยค่ะ